เรื่องนี้ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นหวาดภาวะไปกันหมด
เพราะว่ามีหญิงสาวคนนึงเนี่ยเขาถ่ายติดดวงไฟประหลาด
แต่ดวงไฟที่ว่าเนี่ยมีสองดวง

เห็นไหมผีเปรตมาหาน้องภูมิเลย
นอนเลย

คุณเห็นป่ะเห็นป่ะมันเป็นดวงไฟสองดวงที่อยู่ข้างกันเหมือนลูกตา

ใช่แล้วอยู่สูงแล้วอยู่คู่กันตายาวแดง
คลิปนี้คุณอาริยาบัวอินอายุยี่สิบเจ็ดปีถ่ายได้
ช่วงคืนวันที่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมา
ที่บริเวณหน้าวัดสนามบิน
ตำบลเสดียงอำเภอเมืองเพชรชบูรณ์นะคะ
ภาพนี้น่ากลัวมากจะเห็นชัดเลยว่าดวงไฟสีแดงสองดวงลอยสูงอยู่เหนือต้นไม้
ความสูงตรงนั้นประมาณสี่เมตร และโยกไปโยกมาด้วย สี่เมตร
คุณอารียาเจ้าของคลิปเล่าให้ฟังว่าปกติเนี่ยตัวเองไม่ได้เชื่อเรื่องผีนะ
จนกระทั่งคืนที่เกิดเรื่องช่วงเกือบเที่ยงคืนเนี่ยคุณคนนี้
เขาพาลูกชายวัยสามขวบเข้านอน
แล้วลูกตอบมาว่าผีเปรตมานู่นแล้วไง
เหมือนเด็กเห็นนะคุณ ตัวเองก็ไม่ได้เอกใจอะไรเพราะว่า
คิดว่าลูกชอบดูหนังชอบอะไรเกี่ยวกับผี
แต่พอแม่หันไปมองทางหน้าต่าง

เป็นดวงไฟสีแดงสองดวงขนาดใหญ่คล้ายกับดวงตาที่เห็นในหนังผี
ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้กล้องที่น้องถืออยู่นะ
แล้วพอหันมาดูลูกทีแล้วก็หันกลับไปปรากฏว่าดวงไฟตรงนั้นหายไปแล้วค่ะ
พอช่วงเช้าเขาเอาภาพนี้มาเลื่อนปรับแสงให้มันสว่างขึ้น
แล้วเมื่อกี้คือภาพที่เราเห็นน่ะน่ากลัวมากเพราะว่ารูปร่างมันคล้ายผีเปรตจ
ริงและประกอบกับว่าก่อนหน้านี้หมาในหมู่บ้านชอบหอนต่อเนื่องติดกันมาหลายวันแล้ว
ลูกเป็นคนพูดขึ้นมาแต่ลูกก็มีความชอบแบบชอบดูผีไทยผีอะไรอย่างเงี้ยลูกก็เลยพูดขึ้นมาทีมข่าวของเราก็เลยไปสำรวจจุดที่พบ
ดวงไฟประหลาดเลยค่ะคุณลงพื้นที่ไปเลย
อยู่หลังบ้านของชาวบ้านตรงนี้มันก็จะมีต้นไม้
ต้นไม้เลื้อยขึ้นไปบนยอดเสา
แต่บนนั้นไม่มีไฟส่องสว่าง
มันก็ยากนะที่จะมีแสงออกมาจากตรงนั้นได้
ขณะที่ชาวบ้านหลายคนแถวนั้นเขาเชื่อว่าเป็นผีเปรตอย่างแน่นอน
เพราะว่าพื้นที่ในหมู่บ้านแห่งนี้เป็นป่าช้าเก่า
สมัยก่อนฝังศพเยอะมาก
แล้วประมาณสิบปีที่แล้วก็เคยมีคนเห็นผีเปรตไปแล้ว
เรื่องนี้เราก็เลยนำไปเรียนถามอาจารย์ออสค่ะ
รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ประจำวิชาภาค วิชาเคมี
คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อาจารย์ออสวิเคราะห์เรื่องนี้ยังไงไปฟังค่ะ
ตนาการว่าเป็นเปรตเป็นนั่นเป็นนี่
เนื่องจากว่าเราเห็นดวงตาสองดวง
ที่คล้ายคล้ายกับเป็นดวงตานะครับ
ลักษณะนี้เขาเรียกว่าอาการแพริโดเรีย
เป็นอาการคิดไปเองเหมือนศิลปินที่วาดภาพแอฟแทรก
แล้วก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยคิดเองว่ารูปนั้นมันคืออะไร
อันนี้ก็เช่นกันครับไฟกระพริบสองดวง
ที่อยู่บนยอดต้นไม้อาจเกิดจากการสะท้อนแสง
จากแสงด้านขวาไปกระทบอะไรบางอย่างที่มันวาว
แล้วเกิดเป็นคล้ายกับดวงตาสองดวง
แล้วก็ด้วยข้อจำกัดของกล้องมือถือ ที่ สภาพแสงน้อย
ก็จะทำให้เห็นภาพเป็นลักษณะอย่าง
เดี๋ยวดูกันว้าว นู่นเลยด้านหลัง
จะบอกว่าดูดีนะเพราะว่าเมื่อกี้อาจารย์ออสบอกว่า
มันจะเป็นอาการคิดไปเองคิดอะไรก็ได้
แต่คุณอย่าคิดไปเองเพราะว่าตอนเด็กคุณเคยไหม

เคยมีคนเรียกผมว่าไอ้เด็กเปรต
ก็เลยเป็นเปรตมาตั้งแต่ตอนเด็กแต่ตอนโตเนี่ยไม่เป็นแล้วหายแล้ว

เมื่อกี้ยังอยู่ตลาด